ปฏิบัติการพา สิบสาม ชีวิตออกจากถ้ำหลวงนะคะ
เมื่อวานนี้เรียกได้ว่าประสบผลสำเร็จ
เป็นผลงานชิ้นโบแดงของทุกภาคส่วน
ที่สามารถนำสี่ชีวิตหมูป่าออกมาจากถ้ำหลวงได้สำเร็จ
แล้วก็พบศูนย์อำนวยการเนี่ยนะคะคุณผู้ชม
รายงานบอกว่า สิบเอ็ด นาฬิกาที่ผ่านมา

เอาล่ะคุณผู้ชมไปดูเรื่องของการเตรียมความพร้อม
ที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์กันหน่อยนะคะ
ผู้สื่อข่าวรายงานว่ารถพยาบาลไปถึงที่นั่นแล้ว

คุณผู้ชมจะได้เห็นรถพยาบาลที่นำส่งทีมหมูป่าล็อตที่๒
ซึ่งคาดว่าเป็นหมูป่าคนที่ห้านะคะ

คุณผู้ชมสามารถชมภาพได้เลยค่ะ
ตอนนี้นะคะรถของตำรวจนำขบวนมาก่อนหน้าแล้วนะคะ
ตามด้วยรถพยาบาลโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์อีกหนึ่งคันค่ะ
และตอนนี้นะคะรถพยาบาลก็ได้เลี้ยวขวาขึ้น ตึกหอผู้ป่วยเฉพาะกิจนะคะ
เพื่อที่จะนำส่งทีมหมูป่าคาดว่าจะเป็นคนที่ห้า
ขึ้นสู่ชั้นแปดหอผู้ป่วยเฉพาะกิจที่เตรียมไว้รองรับ
หลังจากเมื่อคืนนี้เพื่อนหมูป่าทั้งสี่คนก็ไปถึงมือทางทีมแพทย์เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
เป็นช่วงเวลาเพียงไม่กี่วินาทีนะคะที่รถพยาบาล วิ่งมาจากสนามบินเก่า
แล้วเข้าไปถึงโรงพยาบาลซึ่งใช้เวลาไม่นานค่ะ
เพราะว่าตำรวจนั้นได้เคลียร์พื้นที่แล้วก็ถนนสนามบิน
เพื่อที่จะรองรับการจราจรในช่วงที่ลำเลียงน้องๆทีมหมูป่าไปส่งที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ค่ะ
ตอนนี้นะคะสื่อมวลชนก็ยังคงเฝ้าปักหลักรอรายงานสถานการณ์อย่างต่อเนื่อง
แล้วก็มีสื่อมวลชนจำนวนมากนะคะที่มาเฝ้ารอตั้งแต่เช้า
ทำให้การจัดระเบียบของสื่อมวลชนเป็นไปค่อนข้างยากค่ะ
ตอนนี้ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะคะเป็นทางตำรวจภูธรเมืองเชียงรายค่ะ
กำลังจัดระเบียบแล้วก็เหมือนระบายรถนะคะให้สัญจรผ่านไปได้ก่อนในช่วงสี่แยก
หัวถนนสนามบินก่อนที่จะเข้าถึงโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ค่ะ
สำหรับในวันนี้นะคะไม่ค่อยวุ่นวายเหมือนเมื่อวานนี้ค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะหลังจากที่รถพยาบาลเข้าสู่โรงพยาบาลแล้ว
สื่อมวลชนต่างกลูไปที่สี่แยกบนแผงกั้นที่ตำรวจได้ตั้งไว้นะคะ
ซึ่งวันนี้ค่ะหลังจากจัดระเบียบตลอดทั้งวันนะคะ
การทำงานของสื่อมวลชนก็ค่อนข้างที่จะเป็นระเบียบเรียบร้อยมากยิ่งขึ้นค่ะ
พัชรวรินทร์ พัชรประภานันท์ ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์จังหวัดเชียงราย
ขอบคุณคุณพัชรวรินด้วยนะคะก็เป็นภาพล่าสุดเลย
บริเวณถนนสนามบินถนนสนามบินนี่คือถนนด้านหน้าโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
มีการปิดการจราจรเรียบร้อยเพื่อเตรียมความพร้อมในการรับหมูป่าออกมาจากถ้ำนะคะ